เหตุการณ์นี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้นะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ
ที่มหาสารคามที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี

ก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยคาดว่าเป็นสามีที่อายุห่างกันค่อนข้างเยอะ

สามีเนี่ยบีบคอจนเธอเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้อย่างนั้นคือเอาผ้าห่มห่อศพเอาไว้
แอร์ทิ้งไว้อำพลางแล้วก็หนีไปเลย
แต่สุดท้ายเนี่ยจับตัวสามีที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ตัวสามีคนนี้หลบหนีมาที่กรุงเทพ
สารภาพว่าที่ก่อเหตุเพราะหึงหวง
คิดว่าภรรยาปันใจให้ชายอื่น
แล้วก็โมโหที่ถูกภรรยาต่อว่าอันนี้เขาอ้างแบบนี้นะคะ
นายอิทธิพลวรพระอินทร์อายุห้าสิบสองปี
ผู้ต้องหาคดีฆ่าภรรยาค่ะนี่นะคะ
ภรรยาก็คือนางสาวสกาวเดือนชาญศึกอายุยี่สิบเจ็ดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสี่สิงหาคมนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนภาคสี่ตำรวจสืบสวนสพโกสุมพิสัย
จับตัวนายอิทธิพลผู้ก่อเหตุได้ที่โรงแรมแถวแถวป้อมปราบศัตรูภายในกรุงเทพ

แล้วก็นำตัวมาสพโกสุมพิสัยช่วงกลางดึก
พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ญาติญาติสามสิบกว่าคนเลยนะคะ
นำรูปภาพของนางสาวสกาวเดือนผู้เสียชีวิต
คืออยากจะเห็นหน้าตัวคนก่อเหตุนะ

เขาไปกันเนี่ยทั้งครอบครัวเลย
วันนี้เจ้าหน้าที่ยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะเพราะว่า
กลัวความไม่ปลอดภัยอาจจะถูกรุมประชาธรรมได้นะคะเพราะว่าความรู้สึกของ
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเขายังโกรธมากเขาตะโกนด่าสาบแช่งนะคะ
ทางตำรวจก็เลยให้ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะคุกเข่ากราบขอขมา
จากในห้องขังแล้วพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต
พ่อแม่ของนางสาวสกาวเดือนนะคะก็ถือรูปแล้วก็นั่งอยู่บนเก้าอี้
ที่หน้าห้องขังครับภาพนี้นะคะต้องขออนุญาตเบลอภาพ
มีจังหวะนี้ค่ะที่โยนของเข้าไปก็คือ
แม่ของผู้เสียชีวิตนะคะเอาทองปลอม
เครื่องใส่หน้านายอิทธิพลผู้ก่อเหตุแบบนี้ ทองปลอมค่ะ ทองปลอมเหรอ
มันมีที่มาที่ไปค่ะที่เอาทองปลอมเครื่องใส่เนี่ยนะคะ
เพราะนายอิทธิพลก่อนหน้านี้อวดร่ำอวดรวยเอาทองมาให้ลูกสาว
แต่ทองที่เอามาให้มันปลอมหมดเลย ปลอมหมดเลยค่ะอ๋อ
นี่มาหลอกเขายังฆ่าเขาอีกเหรอ มาหลอกเขาแถมฆ่าเขาเนี่ย
อิทธิพลก็ร้องไห้นะร้องไห้ขอเข้ามาสำนึกผิด
แต่พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเขาบอกไม่ไหวอะมาฆ่าลูกเขาแบบเนี้ยนี่ค่ะ
คือทองปลอมนะคะเป็นทองเส้นใหญ่หนึ่งเส้นเส้นเล็กสองเส้นแล้วแหวนอีกสามวงนะคะ
นายอิทธิพลเคยเอามาให้ผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นของปลอมหมดเลย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอขอขมาเสร็จ ตัวคุณแม่ก็โอ้โห
เป็นลมเลยนะคะญาติญาติก็พยุงออกมาช่วยกันประถมพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลโกสุมพิสัยคือแม่เนี่ยน่าเห็นใจมากนะคะ
คือร้องไห้ นี่ค่ะแม่เป็นลมไปเลยค่ะครับ
ลูกสาวคนเดียวคุณภาคภูมิโอ้โหต้องมาเสียชีวิตเนี่ย
เหตุการณ์แบบเนี้ยครับนี่ค่ะคนก็ต้องมาช่วยกัน
ปฐมพยาบาลแล้วส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ ตอนกราบขอขมาเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมนายอิทธิพลผู้ก่อเหตุพูดกับพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต

มันก็ว่ามันยอมรับผิดเด็ดขอโทษพ่อแม่แล้วก็ยอมรับผิดมันสิ
มันเราก็ถามมันว่ามันเป็นยังไงขา มันก็เลยว่ามันอยู่ในใจของมันมันบอก

แต่นายอิทธิพลผู้ก่อเหตุไม่ยอมพูดนะคะ
อันนี้คือจังหวะที่พยายามจะขอโทษขอขมา

นางสาวสกาวเดือนเนี่ยค่ะถูกพบเป็นศพ
อยู่ที่พื้นข้างที่นอนในห้องนอนนะคะ
ที่บ้านเลขที่ สองศูนย์สอง บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
นางสาวสกาวเดือนอายุแค่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
สภาพศพก็คือท่อนบนเปลือยใบหน้าเขียวช้ำ
คอมีรอยถูกรัดที่หน้ามีรอยแตกเหมือนกับถูกของแข็งกระแทก

ศพมีผ้าห่มห่อเอาไว้นะคะแล้วก็ในห้องคือเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ด้วย
แม่เป็นคนพบศพค่ะคือวันนั้นเนี่ยแม่นัดกับลูกสาวว่าจะไปธนาคารด้วยกัน
เรียกที่บ้านไม่มีเสียงตอบรับประตูไม่ได้ล็อกก็เลยเข้าไปดู
แต่สิ่งที่แม่เห็นก็คือเจอศพลูกสาว
เชื่อว่าคนก่อเหตุก็คือนายอิทธิพลลูกเขยนี่แหละค่ะ
อิทธิพลบอกกับแม่ว่าตัวเองเป็นในหน้าค้าที่ดินที่อุดรธานี

แต่หลังจากที่พบศพเนี่ยนะคะนายอิทธิพลก็หายไปเลย
หนีไปอะค่ะตอนที่หนีไปถึงนครราชศรีมา

นี่นะคะ รถเนี่ยพังยับค่ะ

อิทธิพลก็หนีต่อนี่คือนายอิทธิพลนะคะ

นั่งรถตู้หนีต่อไปที่ปฐุมธานี
แต่ตำรวจใช้วิธีการคือจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะไล่ไปเลย
สัญญาณอยู่ในพื้นที่ไหนยังไงบ้าง
รู้ว่านายอิทธิพลอยู่แถวนวรรณคร

แล้วก็ไปจับได้เมื่อวานที่โรงแรมแถวป้อมปราบศัตรูภาย
เจ้าตัวก็เลยรับสารภาพว่าฆ่าภรรยาจริง
สาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ก็รักพี่หนูจะไม่ทิ้งพี่ โอเคนะพี่สร้างบ้านให้นะเราจะทำพี่จะทำงานพี่ก็อยู่บ้านเป็นแม่บ้านแฟนก็บอกค่ะหนูไม่ไปไหนหรอกหนูไม่ทิ้งพี่พอวันนั้นผมไปกรุงเทพเขาเอารถเก๋งผมไป ไปกับผู้ชายเขาเริ่มมีโทรศัพท์สองเครื่อง เราก็เริ่มคุยกับผู้ชายผมรู้รู้มาตั้งในแล้วว่าเขาคุยกับผู้ชายแม่เขาสนับสนุนให้เขาไปด้วยนะทำไมเขาไม่ห้าม ในเมื่อลูกเขาผิดทำไมต้อง คุณแต่หน้าตาเขาบวมนะ

เขาก็อ้างสาเหตุอย่างนั้นอย่างนี้
หรือว่าต่อให้เขาจะมีใจออกห่างจริงไม่รักคุณแล้วจริง

ทำร้ายเขายังไม่ได้เลย นี่ไปฆ่า เขาเลย จริง ค่ะ
คือเขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้ค่ะว่าวันเกิดเหตุเหมือนกับก็ทะเลาะกันนะคะ
มีปากเสียงกันค่อนข้างรุนแรง
แล้วเหมือนกับว่าถูกฝ่ายชายเนี่ย
ฝ่ายชายเขาอ้างว่าถูกฝ่ายหญิงไล่ออกจากบ้าน
ถูกด่าว่าแก่แล้วไม่มีน้ำยาแล้วไปซะรำคาญ
อันนี้ตามการให้ข้อมูลจากผู้ก่อเหตุนะคะเขาอ้างแบบนี้
คือผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเขาก็พยายามเจรจากับแฟนสาวว่าอย่าไล่เขาเลย
แต่กลายเป็นว่ายิ่งทะเลาะกันแรงขึ้นเขาบอกเขาโมโหค่ะ
ก็เลยเอามือบีบคอบีบปล่อยจนฝ่ายหญิงนิ่งไป
ก่อนออกจากห้องก็เปิดแอร์เอาผ้าห่มห่อตัวฝ่ายหญิงเอาไว้ แล้วก็หลบหนีไป ครับ
เจ้าตัวอ้างว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าภรรยาเสียชีวิตค่ะ เขาอ้างแบบนี้นะคะ อืม
อิทธิพลผู้ก่อเหตุบอกว่าคือบ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตัวเขาเป็นคนปรับปรุงต่อเติมทั้งหมด
แล้วเขารู้สึกว่าภรรยาเขาเนี่ยเปลี่ยนไปก็วันที่เดินทางไปกรุงเทพ
อิทธิพลจอดรถทิ้งไว้แต่พอกลับมารถจอดไม่เหมือนเดิม
เขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรผิดปกติ
คบกันได้ไม่เท่าไหร่อะค่ะคบกันได้แค่ประมาณสักไม่กี่เดือนแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันเลย
จดทะเบียนสมรสสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา คือถ้านับวันจดทะเบียนนะคะ
จนถึงวันที่ก่อเหตุนะคะก็คืออยู่ด้วยกันห้าสิบเจ็ดวันนะคะแล้วก็มาฆ่าเขาเนี่ยค่ะ
ครอบครัวของนางสาวสกาวเดือนผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าคือนายอิทธิพลขี้หึงมากอะค่ะ ครับ
หึงจนแบบเกินเหตุ หลังจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะนางสาวสกาวเดือนไปไหนไม่ได้เลยนะคะ
ออกไปไหนไม่ได้หึงหวงถึงขั้นที่ว่าแม้กระทั่งญาติ หรือพี่น้องหรือญาติพี่น้องเนี่ย
ใครเป็นผู้ชายห้ามเข้าใกล้เลยนะคะโอ้โหห้ามมาหาเลยนี่ค่ะสุดท้ายเนี่ยนายอิทธิพลถูกจับก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะพรุ่งนี้ส่งฝากขังศาลจังหวัดมหาสารคามค่ะ